ไปดูพ่อหนุ่มคนนึงเขาขี่จักรยานยนต์ไปไปส่งแฟนแฟนลงไปซื้อของ
อยู่ดีผู้ชายคนนึงเอาของมาหย่อนที่หน้ารถเขา
ปรากฏว่ามันคือยาบ้าส่งยาบ้าผิดคนนะฮะไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่าคนนี้เอายาบ้ามาส่ง

หันหัวรถสตาร์ทเครื่องก้มหน้าก้มตา

โอ้โหคนที่เป็นเจ้าของคลิป

แถวรัฐกระบังห้าสิบสี่ในกรุงเทพนะครับ
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์มาก็มาจอดรถนะนั่งรอแฟนลงไปซื้อของ
อยู่ดีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาจอดข้าง
เอายาบ้ามาวางที่หน้ารถเขา
เขาก็รีบโวยวายหรอกบอกโอ๊ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
แล้วเราก็ต้องมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
ส่วนผู้ชายคนนี้ตกใจบอกส่งผิดคน
แล้วก็ขี่รถหนีไปเลย
อ้าวฝากพี่สอนอรัฐกระบังหน่อยก็แล้วกัน

เพื่อจะขยายผลต่อว่าเออมันจริงไม่จริงอย่างไร

หรือผู้ชายคนนี้ถ้าบอกโอ้โหไม่จริงเลยเข้าใจผิดอะไร

เพราะว่าเรื่องใหญ่นะมาส่งยาอย่างนี้